ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตอาการป่วยของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงกันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันไปดีว่าพี่อ๊อฟเนี่ยป่วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะว่าอาการของพี่อ๊อฟเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
ซึ่งในวันนี้ค่ะแพทย์ยังคงทำการกายภาพบำบัดให้เป็นต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะคะ
โดยร่างกายของพี่อ๊อฟตอบสนองได้เป็นอย่างดีสามารถรับประทานอาหารอ่อนได้
แต่แพทย์ยังไม่ได้ระบุว่าคนไข้จะออกจากห้องไอซียูได้เมื่อไหร่นะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าวันพรุ่งนี้ทีมแพทย์จะแถลงสรุปอาการป่วยของพี่อ๊อฟนั้น
ประชาสัมพันธ์ได้แจ้งว่าขอเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
เนื่องจากทีมแพทย์ติดภารกิจค่ะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้พี่อ๊อฟเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงพอทราบข่าวบางส่วนก็ไปเยี่ยม
ซึ่งเราจะเห็นได้ผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าพี่อ๊อฟเลยนะเพราะว่าเขาไม่ให้เยี่ยมไงอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
ส่วนคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนก็มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจบอกให้พี่อ๊อฟสู้
แข็งแรงแต่ว่าตอนนี้อาการทุกอย่างโดยรวมเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ทานอาหารเองได้พูดคุยได้นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้
ค่ะก็ต้องกายภาพบำบัดต่อเนื่องคุณหมอว่า สาม เดือนทีเดียวนะคะ
เพราะว่าทางซี่ขวาของพี่อ๊อฟเนี่ยตอนนี้ก็ยังเกิดอาการอ่อนแรงอยู่นะคะ
ก็ขอให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะโดยเฉพาะครอบครัวของพี่ออฟพี่แดงธัญญาอย่างเงี้ย

ข่าวว่าโอ้โหเครียดเลยนะคะพี่ออฟเป็นไรเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัววชิรบรรจงด้วยแล้วกันนะคะ